ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปทานขนมขนมลา

ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบพิธีวันศาสตร์เดือน๔
ของชาวไทยพุทธในพื้นที่ภาคใต้
มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
ซึ่งชาวบ้านก็ยังใช้วิธีการทำแบบโบราณอยู่นะคะ
ชาวบ้านกว่ายี่สิบครัวเรือนในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลเหนือคลอง
อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ค่ะเร่งเคาะขนมลาด้วยวิธีแบบโบราณเพื่อที่จะทำขนมเพราะว่าช่วงนี้มีออเดอร์เข้ามาจำนวนมากแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงหมู่บ้านเลย

ขนมลากรอบแบบโบราณ
เป็นหนึ่งในห้าอาหารหัวใจหลักของการจัดหมับ
หรือว่าสำรับในประเพณีบุญศาสตร์เดือน
ที่ชาวไทยพุทธต้องนำไปวัด
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาในขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ

ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะคะ
สำหรับการทำขนมลาในพื้นที่ตำบลเหนือคลอง
ใช้วิธีข้อลาแบบสมัยโบราณ
โดยการใช้กะลามะพร้าวเจาะเป็นรูเล็กค่ะ
เป็นภาชนะที่ใช้สำหรับใส่แป้ง ครับ

แล้วก็ทับไปทับมาเป็นวงกลมลงในกระทะที่มีน้ำมันร้อนพอเหมาะ
ก่อนที่จะพับครึ่งให้ขนมลาออกมาเป็นรูปเหมือนครึ่งวงกลมเมื่อสักครู่นี้ นี่ นะคะอืม ครับ
แต่ละปีจะทำขายเดือนเดียวคือช่วงก่อนถึงวันศาสตร์เดือนสิบ
ขนมลาแต่ละวันผลิตได้ประมาณห้าร้อยแผ่นนะคะ

ใส่ถุงถุงละห้าถึงยี่สิบแผ่น
รายได้วันละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ที่สำคัญคือได้สืบสารวัฒนธรรมประเพณีเก่าแก่
และสามารถถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังได้เห็นด้วย
ปีทานได้หนึ่งเดือนเท่านั้นสำหรับขนมลากรอบ

ขนมผมชอบทานนะอร่อยดีนะครับแต่ว่าหาทานยาก

จะหาทานทั้งทีนะต้องทานในสมมุติมีงานเทศกาล
ในบ้านในกรุงเทพเนี่ยนะครับ